เพิ่มสีสันให้มากขึ้นดีกว่านะคะ

ไปดูทักษะการเต้นของ น้องเบสคำสิงนิดนึงก็แล้วกันอืม

นี่ก็ไม่รู้ว่านุ่งเบสของเราจะไหวไหม

ไปค่ะ ไปเอาใจช่วยลูกสาวกัน

Dum tek. เออ
เบสลูกแม่เขาสอนสิบลูกไปร้อย
เอาไปเลยจ้ะสิบสิบสิบไม่หัก
ได้แต่เอามือทาบอก แล้วปรบมือให้กับความเกรียงไกรของลูกสาว